เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูสถานที่ที่ชาวบ้านเขาเชื่อ

บ่อน้ำจืดที่ผุดออกมากลางบ่อน้ำเข็มเนี่ย
มันศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นว่ารักษาโรคได้

ทำไมมันถึงเกิดความมหัศจรรย์ความแปลกประหลาดแบบนี้ขึ้นมา
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าความเชื่อที่ว่านี้มันอยู่ที่ไหนยังไงกันค่ะ
มากันที่บ้านอันเป้านะคะ
อยู่ที่ตำบลเกาะยาวน้อยอำเภอกเกาะยาวจังหวัดพังงา
คุณผู้ชมเห็นป้ายไหมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นสถานที่ที่มีบ่อน้ำจืดมหาศจรรย์เกิดขึ้นในทะเล

มันเป็นป่าชายเลนที่น้ำจะขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา

แล้วมันดันมีบ่อน้ำจืดเกิดขึ้นกลางน้ำเข็ม

ลักษณะของบ่อน้ำจืดคุณผู้ชมดูตามนะคะ
เป็นบ่อน้ำขนาดเล็กอยู่ในทะเลริมป่าชายเลนแบบที่คุณชนะบอก
เห็นแบบนี้บางคนไม่เชื่อว่าน้ำจืด
เขาบอกจืดจริงพากันชิมแล้วแต่ก็ยังไม่แนะนำให้ดื่มให้ชิม
ต่อให้มันจะเค็มหรือมันจะจืดก็อย่าดื่มเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ
มันเกิดขึ้นจากการที่น้ำทะเลลดลงจนแห้งใช่ไหม
ก็เลยมีน้ำจืดผุดขึ้นมาจากตาน้ำมาแทนน้ำเข็มนั่นเอง
มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ

พอมันเกิดปั๊บมันก็เลยสร้างความมหาศจรรย์
ความแปลกความฮือฮาให้กับทั้งชาวบ้าน

ก็เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวที่สำคัญในพื้นที่

ปรบมือเหมือนแบบเอาน้ำมาปะพรมร่างกายล้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ
จากข้อมูลนี้แล้วนะตามความเชื่อของชาวบ้านที่เขาเล่าต่อกันมานะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าบ่อน้ำนี้ถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ

ลุงนิวัฒน์ธรรมศรีค่ะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ว่าในอดีตเนี่ยเคยมีคนแก่ในหมู่บ้าน
มีอาการปวดเมื่อยไม่สบายเนื้อสบายตัว
แล้วปรากฏว่าฝันฝันเห็นบ่อน้ำจืดใน ทะเล เคยบอกเธอว่าต้อง
ในฝันมีคนแก่หลายคนยืนอ่านคัมภีร์อยู่รอบบ่อ
แล้วบอกว่าให้เอาน้ำที่บ่อมาดื่มแล้วจะหายปวดเมื่อย
พอสะดุ้งตื่นขึ้นมาปุ๊บก็เลยให้หลานไปตักมาให้ดื่มเลย
ปรากฏว่าเขาว่ากันนะว่าหายจากอาการปวดเมื่ออย่างปลิดทิ้ง
อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมานะคะ
บอกคุณผู้ชมอีกครั้งย้ำตรงนี้อีกครั้ง
เราไม่ได้ชี้แนะไม่ได้แนะนำให้คุณผู้ชมไปดื่มไปกิน
หรือว่าตักกลับมาประพรมร่างกายอะไรต่างเลยนะ
อันนี้เป็นแค่คำบอกเล่าจากชาวบ้านในความเชื่อของเขาเท่านั้น
แต่ทั้งนี้นะคุณผู้ชมความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้าน
มันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ดูแล้วรับชมแล้วก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
แต่ว่าพวกเราเนี่ย มาเล่าสู่กันฟัง
เล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมดูอย่างมีสติ
คิดวิเคราะห์กันด้วยนะคะตามหลักของความจริง
ว่าจริงแล้วมันเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แต่ถ้าชาวบ้านเขามีความเชื่อเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้
ไม่ว่าจะเจอบ่อน้ำหรืออะไรที่มันขึ้นตามพื้นดิน
ที่เรามาเล่าสู่กันฟังก็เพราะว่า ด้วยรักและ
ห่วงใยจากใจตลอดข่าว
แบบนี้ก็ต้องเตือนกันนะจริงแล้วเนี่ย
เหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ที่ฉันเปิดดูเนี่ยนอกจากพังงาที่คุณใบตองพูดแล้ว
ยังมีนครศรีธรรมราชอีกก็คือเป็นทั้งพื้นที่ที่มีทะเลด้วย
ก็มีน้ำจืดด้วยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
แต่ยังไงอย่างที่คุณใบตองเตือนไว้ก็ต้องดูแลเรื่องของความสะอาด